คุณผู้ชมครับดังนั้นเราไปดูเรื่องของการฟื้นฟูจากพายุปลาบึกกันก่อนนะครับ
ดีค่ะเพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบ

ไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีธรรมราชรวมถึงที่สุราธานีด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เองทหารก็ต้องไปเร่งฟื้นฟูโรงเรียน
หลังจากที่ผ่านมาโรงเรียนต่างต้องปิดการเรียนการสอน

แต่ว่าช่วงแรกนี้เด็กนักเรียนเข้าไปช่วยทำความสะอาดกันก่อน

ค่ะ ไปดูบรรยากาศที่นครศรีธรรมราชกันก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ
โดยทหารจากมณฑนทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยจิตอาสา
แล้วก็ยังมีประชาชนในพื้นที่กว่าร้อยคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
ทำความสะอาดแล้วก็ไปสำรวจความเสียหาย
ภายในโรงเรียนบางโก้งโค้งที่ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออก
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากที่พื้นที่ตรงนี้โดนพายุปลาบึกมาพัดถล่มผ่านตรงนี้
ก็เลยทำให้ทรัพย์สินของโรงเรียนได้รับความเสียหายจำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่อุปกรณ์
แล้วก็พวกสื่อการเรียนการสอนต่าง
ตอนนี้โรงเรียนยังไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้
เพราะว่าในพื้นที่คุณผู้ชมดูสิคะน้ำมันยังท่วมขังอยู่เลย
ก็เลยกลัวว่าทั้งครูเองรวมถึงนักเรียน
จะไม่ปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียน
ก็จะต้องรอให้เขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชประเมินสถานการณ์ก่อน
ว่าจะมีการเปิดการเรียนการสอนตามปกติเมื่อไหร่นะคะ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดสุราธานีกันบ้างค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
ดูสิซากเศษต้นไม้ถูกน้ำซัดไปติดกับสะพาน
เชื่อมต่อระหว่างพื้นที่หมู่เจ็ดและหมู่สาม
ตำบลควนสุบันอำเภอบ้านนาศาล
ทหารก็เลยต้องเอารถบรรทุกเข้าไปรื้อเข้าไปเก็บพวกเศษไม้
ที่มันลอยไปติดกับสะพานประมาณเจ็ดสิบตันเยอะมากเลยนะคะ ครับ
ก็ทำให้คอสะพานมันชำรุดแล้วก็เสาต่อหม้อเสาที่๓

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งดำเนินการซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่อย่างเร่งด่วน
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นทางที่เด็กเขาใช้เดินทางไปโรงเรียนบ้านนาเดิม
แล้วก็โรงเรียนบ้านนาศาลซึ่งยังเป็นเส้นทางหลักด้วยนะคะ
ตรงนี้ในการขนย้ายสิ่งของทางการเกษตรค่ะ